จริงเป็นสิ่งที่ต้องดูแลเป็นอย่างแรกเลย

ในเรื่องกลิ่นปากถ้าสัมภาษณ์ใครหรือคุยกับใครก็
ครับส่วนตัวเราเคยเจอเหตุการณ์อะไรที่มันแบบเรารับไม่ได้

ที่เคยเจอบางทีมีบ้างสำหรับในการคุยงาน
แล้วบางทีคนที่เราพูดคุยด้วย

จริงแล้วที่ดีที่สุดผมว่าในทุกๆสิ่งคือความเป็นธรรมชาติ
เรื่องทั้งหมดทั้งปวงเอาจริงนะอันนี้ผมผมพูดในฐานะคนไทยคนหนึ่ง

เท่าที่ผมเห็นผมเห็นตอนที่ผมอยู่ต่างประเทศกับคุณพลอยพอดี
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือความไม่เหมาะสม

นะครับความไม่เหมาะสมเพราะว่าผมและคุณพลอยใส่เสื้อที่มันมีสีสันนะครับ
และในประเทศไทยที่เรายังมี ขออนุญาตถ้าคำไม่ถูกต้อง
คือพิธีกันอยู่นะครับงานพระราชพิธีกันอยู่นะครับ
จริงแล้วทุกสิ่งที่เกิดออกมาผ่านทุกกระบวนความคิดครับ
สิ่งที่วันนั้นเราใส่เสื้อสีสันกันเพราะว่าเอาจริงแล้วคือ
มันคือเป็นการท่องเที่ยวของผมกับคุณแฟนนะครับ
และเราไม่ได้คิดจะใส่เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเตรียมไปจะเป็นคุมโทนทั้งหมด
เพียงแต่วันนั้น มันคือผมว่า เอาจริงความหวังดีและความน่ารักของคุณแฟนแหละ
ไม่เป็นไรคือเราไม่สามารถทำให้ทุกคนบนโลกเข้าใจเราได้
แต่ว่าถ้าถ้าสุดท้ายในความบริสุทธิ์ใจของเราแล้วก็สิ่งที่เราคิดมันไม่ได้
ก่อก่อให้เกิดความก้าวร้าวหรือว่าส่งผลเสียต่อใครเราทำเพราะความสบายใจของเราแล้วกันก็คุยกับคุณพลอย
สำหรับผมผมว่า เอาจริงนะมันก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะเกิดเหตุแล้วแบบเป็นแบบนี้
ผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราก็นิ่งเสียดีกว่าผมรู้สึกว่ายิ่งต่อความยาวก็ยิ่งสาวความยืด
มันไม่น่าใช่ประเด็นที่เราควรจะมานั่งเถียงกันในช่วงระยะเวลานั้น
ผมก็เลยคิดว่าผมเชื่อว่าจริงผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่
และผมเชื่อว่าจริงแล้วทุกคนรักในสิ่งที่เป็นศูนย์รวมดวงใจของเราทุกคนเหมือนกัน
ไม่มีใครมาตัดสินใครได้หรอกว่าใครรักหรือไม่รัก
แต่ถ้าในสิ่งที่มันมันออกไปนะครับมันทำให้หลายคนหรือบางคนไม่พอใจ
อันนี้ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผมก็ซินเซียไม่มีปัญหาอะไร
ครับ กลับมาแล้วมีผลกระทบอะไรกับชีวิตบ้าง เอาจริงก็
ไม่ได้ไม่ได้มีเลยใช่ไหมครับทุกคนรอบตัวก็จะแซวกันเป็นเรื่องปกติไป
อะไรประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องตลกไป
ที่เสียใจเอาตรงนะคือคุณพลอยเพราะว่าคุณพลอยเป็นคนตั้งใจทำเสื้อตัวนั้นมาให้
เพราะเพราะรู้ว่าผมชอบสีแดง และโลโก้เป็นโลโก้ที่สั่งทำเพราะเป็นโลโก้รูปยากุซ่าน้องหมาของผม
และเป็นช่วงครบรอบเจ็ดปีที่ครบมาด้วยกันนั่นแหละครับ
เขาก็เลยบอกขอโทษนะกันที่มันเลยเพราะเราเลยอะไรอย่างนี้
บอกไม่เป็นไรคือเรารู้อยู่ว่าเราทำอะไรเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
แต่ถ้าในสิ่งที่ผมกับคุณพลอยทำแล้วมันทำให้หลายคนไม่สบายใจ

แบบเที่ยวไม่สนุก ไม่มี
ไม่มีเพราะผมบอกแล้วถ้ามาเที่ยวคือมาเที่ยวอย่ามาคิดเรื่องงาน
อย่ามาคิดเรื่องว่าเราทำอะไรไม่ดีเพราะเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดี

นะครับ ก่อนหลังจากที่โดนกระแสดราม่าพี่
กันก็มีการไปซื้อเสื้ออะไรอย่างนี้คือซื้อเลยครับหรือว่าเตรียมไว้
ไม่ได้ซื้อครับเพราะว่าที่เอาไปในทั้งกระเป๋าเดินทางทั้งหมด
มีที่เป็นสีสันอยู่ตัวเดียวคือตัวนี้แหละ
ที่เหลือก็จะเป็นถ้าถ้าได้ดูรูปก็มันก็ไม่ได้ดำทุกตัวครับ
แต่มันก็จะเป็นคุมโทนสีน้ำเงินสีลายทหารลายคาโมอะไรแบบนี้บ้าง

นั่นคือวันแรกที่ไปถึงเลยถึงปั๊บใส่เลยถ้าถ่ายถ่ายเลยจบพอ
เก็บนั่นแหละ แล้วก็กลับมาลงใหม่เนาะ

วันนั้นก็ตัดสินใจลดรูป

ณเรื่องว่าเหมาะไม่เหมาะเหมาะไม่เหมาะ
สุดท้ายผมว่าต้นเหตุเกิดจากผมและคุณพ่อ

ถ้ามันก่อให้เกิดความไม่พอใจต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างนี้
แต่อยากให้รู้ว่าไม่ได้มีความตั้งใจ
ว่าจะไม่มีความรักต่อศูนย์รวมดวงใจของเราทุกคนหรืออะไรเลยครับ
ตอนทั้งคู่รู้ไหมว่ามันจะเกิดเหตุการณ์เป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนั้น ก็รู้ในใน
ในส่วนตัวไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องราวใหญ่โต

เพราะว่าพอมาเห็นคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของผมแล้ว
หันมาอีกทีฮะสี่ร้อยกว่าคอมเมนต์คืออะไร
ผมก็นึกว่าเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นในนั้น
มานั่งคอมเมนต์กันอ๋อเรื่องสีเสื้อเออจริง ๆ ด้วย
อย่างที่เราตะขิดกันไว้หน่อยนึงว่าอาจจะมี
แต่ไม่คิดว่าคำว่าอาจจะมีมันจะใหญ่ขนาดนั้นเลย
ตัดสินใจคุยกันว่าลบดีกว่า
มันมันไม่น่าใช่เรื่องที่เราจะต้องให้ให้คนที่อยู่ในโซเชียลอะ
มานั่งคอมเมนต์กันเลยว่าเสื้อเหมาะเสื้อไม่เหมาะเหมาะไม่เหมาะ

เราว่าตอนนี้สิ่งที่เราควรจะคิดและคำนึง
เป็นสิ่งที่อยู่ในประเทศไทยณวันนั้นมากกว่า
ครับผม เหตุการณ์นี้มันเป็นบทเรียนสอนคู่เรายังไงบ้าง
จริงแล้วสำหรับผมนะผมผมไม่อะไรสักเท่าไหร่
แต่ว่ามันก็ทำให้คุณพลอยก็ระแวงไปสักนิดนึง

เมื่อวานเขาถ่ายรูปชุดว่ายน้ำคือเขาไปเที่ยวชุดว่ายน้ำของเขาลงอยู่แล้ว

บอกอะถ้าโดนก็ถ้าเธออ้วนถ้าเธอผอมก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
ขายเถอะไม่เป็นไรหรอกถ้าเราทำอะไรเราบริสุทธิ์ใจก็ทำไปเถอะ

เจ็ดปีนี้เป็นยังไงบ้างตัวก็สั่น

ฝนตก เออเดี๋ยวไม่หนุก

ง แล้วก็อย่างเดียว

ฮะไอ้ฮะ มีมี